ในช่วงปีใหม่ไทยแบบนี้นะคะหลายครอบครัวก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาค่ะ
ก็มีความสุข ว่างก็จะขับรถไปหาคุณพ่อคุณแม่นะคะ
แล้วก็ถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดเชิญชวนนะคะบอกรักผ่านโซเชียลก็ได้ค่ะ
แล้วก็อาจจะแบบแวะไปหา
คุณพ่อคุณแม่ด้วยก็รู้สึกว่าแบบกังวลอยู่เหมือนกันว่า

พ่อแม่แต่ว่าเราก็กลัวว่าเราจะทำทำ
ดีโอคอลก็ได้แต่แต่ความรู้สึกส่วนตัวของใหม่อะ

ไปหาท่านบ้างแต่ว่าอาจจะอยู่ไกลหน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
อยากจะบอกว่าไม่ว่าสถานการณ์อะไรเกิดขึ้น
พ่อแม่ก็ยังอยู่แล้วก็พ่อแม่ก็ยังรอ

ไม่ว่าจะไปหาท่านได้หรือไปหาท่านไม่ได้

หรือว่าอาจจะแบบว่ามีของขวัญส่งไปให้ท่านหน่อย
เพื่อให้แสดงถึงความกระตันยูตลอดเวลา

บางคนก็โอนสตังค์ไปพ่อแม่ก็สบายใจแล้ว
แล้วคือพี่ใหม่เขาเป็นคนกระตันยูมากเลย
บางคนช่วงนี้อยู่ห่างจากครอบครัวคิดถึงเป็นห่วงบรรยาย